แล้วยิ่งช่วงนี้แต่ละที่ที่เขาจัดงานลอยกระทง

คุณผู้ชมประดับไฟต่างเพื่อต้อนรับงานลอยกระทง
แล้วที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์เนี่ย

ช่างขึ้นไปประดับไฟแบบนี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
โดนไฟช็อตร่วงตกลงมาเกือบตาย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ

ไป พนักงานบาดเจ็บไปสอง พนักงานบาดเจ็บไปสอง เฮ้ย ภาพน่ากลัวมากคุณผู้ชม โอ้ย
จังหวะที่หงายตึ้งอะเดี๋ยวดูนะดอมนะคุณผู้ชมคะ
จังหวะนี้โอ้โหตึ้งไปเลยอะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ประกายไฟมันวาบขึ้นมาน่ากลัวมากนะคะ
แล้วก็คนงานเนี่ยคือหงายหลังเลยครับ
โชคดีนะที่เขายังลุกขึ้นมาได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนคนงานก็ปีนขึ้นไปช่วยคนงานอีกคนนึง

เขาก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟช็อตเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนี้มาเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจนะว่าคนงานทั้งสองคนเนี่ยเจ็บมากน้อยขนาดไหน
แต่คุณผู้ชมลองดูสิร่องรอยจากการโดนไฟช็อตเสื้อขาด

แถวท้องเนอะ ใช่ดอมคือมันมีรอยแบบว่าโดนเหมือนกับไฟไหม้ใช่ไหม

เนี่ยค่ะก็พอจะบ่งบอกได้เลยแหละสองคนนี้คืออาการก็หนักพอสมควร
แต่ยังไม่ตายนะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปก็เลยอยากฝากเตือนแหละ ครับ
คนที่ทำงานใกล้กับแหล่งที่มันมีกระแสไฟฟ้าต้องระวังมากๆเลยนะตอนปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเผลอเรอขึ้นมาเนี่ยประมาทนิดนึงนี่ถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ครับเตือนหน่อยนะอาจจะต้องใส่ถุงมือยางแบบนี้นะ